คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะ
โอ้โหเกิดเหตุสองครั้งสองคราที่แตกต่างกัน
แต่ทำให้นิสิตของมหาวิทยาลัยตกใจทั้งสิ้น
เหตุการณ์แรกนะคุณโผล่ออกมาหลอกฮะแลบลิ้นปิ้นตาใส่
แต่ผีตนนี้ถือไม้เบสบอลมาด้วย
เหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นในห้องน้ำหญิง
คุณผู้ชมคิดว่าเป็นเรื่องผีใช่หรือเปล่าไปดูกันนะฮะ
ใช่ผีหรือเปล่าหรือไม่ใช่
โผล่ออกมากลางดึกกลางดื่นแบบนี้นะฮะ

เพราะอะไรเขาใส่หน้ากากฮะ
หน้ากากผีออกมา
แต่ในมือถือไม้เบสบอลมาด้วยคุณผู้ชม
แล้วก็วิ่งไล่นักศึกษาวิ่งไล่นิสิต

ก็เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งย่านอโศกนะฮะ
ช่วงค่ำของวันเกิดเหตุนะครับ

ขณะที่นิสิตบางคนกำลังเดินทางกลับหอกลับห้องเนี่ยนะฮะ
ปรากฏผู้ชายคนนี้คนแหละคุณไม่ใช่ผีนะฮะ
ใส่ชุดคลุมใส่หน้ากากผี
เดินถือไม้เบสบอลวิ่งเข้าหานิสิตแล้วทำท่าจะฟาดใส่ด้วยทำให้นิสิตที่อยู่แถวนั้น
สิครับก่อนจะมารู้ภายหลังว่าชายคนที่ถือไม้เบสบอลเนี่ยเป็นวัยรุ่นชาวต่างชาติ
คุณมาสร้างคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์แบบนี้ไม่ไหวนะ อันตราย

ซึ่งหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้เข้มงวดทางเข้าออกเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
ยังมีการโพสต์อีกเหตุหนึ่ง

ใกล้เวลาช่วงที่เกิดเหตุแรกนี่แหละฮะ

นิสิตสาวเนี่ยถูกถ่ายถูกแอบถ่ายนะฮะ
เธอให้ข้อมูลบอกว่ามีสาวประเภทสองเนี่ยนะฮะ
สะพายกระเป๋าสีชมพูอายุสามสิบสามปีสูงสักร้อยหกสิบ
เข้ามาแอบถ่ายในห้องน้ำหญิงก็งงไหมคุณ
สาวสองทำไมแอบถ่ายผู้หญิงด้วยกัน เออเอาไปทำอะไร นั่นสิ
ปรากฏว่าพอนิสิตช่วยกันจับตัวสาวสองคนนี้ได้นะฮะ
นำตัวส่งตำรวจสนทองหล่อดำเนินคดีที่ตกใจ
กล้องที่ใช้เป็นกล้องที่เล็กมากแทบไม่รู้เลยว่าเป็นกล้องนะครับ
แถมเจ้าหน้าที่ไปพบคลิปของสาวประเภทสองคนนี้
ที่แอบถ่ายนิสิตไว้จำนวนมากเหมือนกันนะคุณนะ
แสดงว่าทำมานานไม่แค่ถ่ายนิสิตนะ
ไปถ่ายห้องน้ำในจุดอื่นด้วย
ส่วนคลิปที่ถ่ายไปเอาไปทำอะไรรู้ไหมคุณ
เอาไปขายต่อในโซเชียล
ตรวจสอบประวัติเคยถูกจับคดีแบบนี้แล้ว
ในท้องที่สนปฐุมวันนะครับ
พอเกิดเหตุสองเหตุการณ์ขึ้นที่สถาบันแห่งนี้
นิสิตก็พากันส่งข้อความเพื่อแจ้งเตือนให้ช่วยกันระมัดระวัง
แล้วก็ตัดเพาะนะฮะว่าเป็นมหาวิทยาลัยเปิด
ใครต่อใครสามารถเดินเข้าออกได้แบบนี้
ก็ทำให้พวกเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ